รายลงนะครับ

ก็จากที่เป๊กที่เคยเรียนที่อยู่ อเมริกา

ไม่มี อาหารประเภทนี้ในเมืองไทย

ซอสฮอยซินก็หวานเค็มนะครับผม
แล้วก็ซอสพริกแบบเผ็ดพิเศษ
ซึ่งเป็นซอสศรีราชาแบบอเมริกาครับ

เราก็เลยเริ่มต้นมาเอาอย่างนี้ดีกว่า

คือมีจุดยืนนั่นแหละว่ากันง่ายๆครับผม
แล้วเราก็เอาวัฒนธรรมในการตั้งชื่อด้วย

ส่วนใหญ่ก็เป็นชื่อและชื่อเฝอแล้วก็ตามด้วยเลข

เนี่ยก็คืออยู่ที่หน้าปากซอยโชคชัยสี่ ห้าสิบ

เพราะเลขรวมกันก็ยังเลขสวยอีก
เมื่อก่อนนะครับก่อนที่จะมาทำร้านเฝอ

แกก็บอกทุกอย่างเราคือช่างตรงวัดหมดเลย

เจ้าของทำเองเราก็สามารถจ้างแม่ครัวได้

ขนาดน้ำปลาน้ำตาลทุกอย่างเราชั่งตวงวัดหมด
คุณเปิ้ลจะเก็บตัวเลขทุกอย่างไว้หมดเลย
ต้นทุนยอดขายฤดูกาล อะไรอย่างนี้

ผม ตอนแรกๆเหรอครับ ถ้าตอนแรกๆเลย

ไอ้หนุ่มน้ำซุปเนี่ยอร่อยมาก

นี่คุยกับคุณเปิ้ลว่าสิบปีถ้าจะรอไม่ไหว

จะทำให้คนจ่ายมากจาก ห้าสิบ บาท

มี ซอสที่ผสมในในก๋วยเตี๋ยวเรามี
แต่เราสามารถทำเป็นซอสได้ด้วยดัดแปลง
มองว่าถ้าเราหาวัตถุดิบดีๆขึ้นมาเนี่ย
ทำลักษณะจากก๋วยเตี๋ยวเป็นชามเนี่ย
เรามาทำให้หนึ่งโต๊ะสามารถทานได้สี่คน
ทำเป็นลักษณะเป็นหม้อไฟหรือซุกี้ชาบูได้

ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเกิดเป็นเมนูเฝอหม้อไฟขึ้นมา
ก็มาจากการสังเกตด้วยเช่นกันนะครับผม

วันธรรมดาณตอนที่มีก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับ

นี่วันหยุดยาวทีไรเราคนเงียบ
ผมก็ขอคุณเปิ้ลขับรถไปดูรอบๆ
ปุ๊บร้านส้มตำคนเต็ม

นี่คือร้านพวกอะไรที่ว่าคนมารวมกันนั่งคุยกันได้
คือคนไทยนิสัยชอบกินแชร์กัน

ที่ว่าว่าผ่านการคิดออกมาก็เลยว่าเป็นหม้อไฟขึ้นมา
ทางที่เฝอห้าสี่เพิ่มเมนูจากเฝอที่เป็นก๋วยเตี๋ยว

ทำให้ได้การตอบรับจากลูกค้าจำนวนมาก

ไปได้หลายสาขาถึงห้าสาขานะครับผม

เฝอนี่ชัดเจนแล้วเฝอเนี่ยเขาพูดถึงน้ำซุปเลยครับ
ผม แล้วส่วนซอสเนี่ยนี่เราก็กล้าพูดว่า

ว่าว่า ใช้ซอสประเภท ตัว ห้า ซี เองเนี่ย
ซอสศรีราชาเราก็ทำเองเป็นซอสเผ็ดเปรี้ยวนะครับผม
นี่คือ proudly present เลยว่าเราเป็น homemade
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับคือเฝอเนี่ยก็คือตัวเส้นเฝอ
ใช่ ครับ ตัวtexture ของเส้นเฝอนี่คือจะมีความเหนียวนุ่มมากกว่าเส้นทั่วไปนะครับ
มาบ่อยแล้วครับผมผมชอบน้ำซุปของที่นี่ครับผม
ผมว่าโอเคดีคือแบบว่าอร่อยอย่างนี้ฮะ
คือก็กลมกล่อมแล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยค่อนข้างถูกใจเลยครับ
ตัวสินค้าก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเข้าถึงง่ายแปลกใหม่
ราคาก็จับต้องได้ง่ายมีความคุ้มค่านะครับ
อาหารรสชาติใช้ได้ลูกค้าประทับใจ
แล้วก็สุดท้ายก็คือ บริการที่เราค่อนข้างมีเป็นมาตรฐานทั้งทุกสาขา
ว่าการบริการเราต้อง เน้นในเรื่องการบริการกับลูกค้าครับ
ก็ถ้าสนใจนะครับก็คือชื่อร้านเฝอห้า
สาขาดั้งเดิมเลยเปิดมาปีที่สิบแล้วเนี่ยครับ
อยู่ที่โชคชัยสี่หน้าปากซอยห้าสิบสี่นะครับ
มาไม่ถูกไงก็โทรก็ได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง หก แปด สอง แล้วก็ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ครับครับผม